คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่บ้านกกอกนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องราวของน้องชมพู่แล้ว
ไปกับน้องสาวแต่ว่าระหว่างที่ขึ้นไปเก็บเห็ดเนี่ย
ช่วงค่ำเนี่ยฝนจะตกก็ให้ลงมาจากภู
น้องสาวลงมาก่อนแล้วคิดว่าป้าทินเนี่ยลงมาแล้วนะฮะสุดท้ายกลับออกมาแล้ว
แต่ป้าทินยังไม่ออกมาสุดท้ายหลงป่าคุณผู้ชม
หากันทั้งคืนทีเดียวนะฮะเนี่ยผู้เสียหายผู้ที่สูญหายไปชื่อว่านางทิน
หรือว่าป้าทินเชื้อคมตานามสกุลคุ้นนะเชื้อคมตา
ก็เป็นชาวบ้านที่นี่แหละนะเป็นชาวบ้านที่บ้านกกตูม
ซึ่งบ้านกกตูมอยู่ไม่ไกลจากบ้านกกอกหรอก
แต่ว่าคือตำบลเดียวกันก็คือตำบลกกตูมนะอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
นางดอนตานเป็นน้องสาวของป้าทินบอกว่า ตอนเช้า
ป้าทินออกไปหาเห็ดที่ภูเหล็กไฟจนสักบ่ายโมง
เนี่ยนะก็ชวนน้องชวนเธอเนี่ยออกไปหาเห็ดที่ภูพระพรานะฮะแล้วก็ออกไปก่อน
ส่วนเธอเนี่ยเก็บรองเท้าเก็บเสื้อผ้าที่นาแล้วก็ตามป้าทินไป
คล้อยหลังไปตามไปสักประมาณสิบห้านาที
จากนั้นป้าทินโทรมาตอนบ่ายสองโมงครึ่งบอกว่าโอ้เห็ดเยอะแล้ว
พร้อมถามว่าจะมาตอนไหนอยู่ไหนเนี่ยนะเธอก็ตอบไปว่าอ๋อเดี๋ยวไปเจอที่ภูพพาแล้วกันนะ
หลังจากที่วางสายกับป้าทินไปก็เดินกันไปหาที่ภูพระพรา
แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันหาเห็ดแต่ตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ตัวจะอยู่ไกลกัน
แต่ยังตะโกนคุยกันอยู่นะในป่าเนี่ยมาตะโกนคุยกันได้
อย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปคุยกันแต่ไม่เห็นตัวกันนะครับนะฮะ
จนกระทั่งสี่โมงเย็นป้าทินตะโกนบอกว่าโอ๊ยกลับบ้านกันเถอะฝนจะตกแล้วป่ะ
กลับบ้านใกล้ค่ำและอะไรแบบนี้ก็ตะโกนคุยกัน
ตัวน้องสาวก็เดินลงมาจากภูพระพราก่อนแล้วคิดว่าป้าทินเดินลงมาด้วย
จนไปถึงบ้านตอนหกโมงเย็นใกล้ทุ่มโทรไปหาเอ๊ะทำไมไม่รับสายบ้านก็ไม่กลับ
โทรไปก็ฝากให้ฝากข้อความอะไรแบบนี้จนสักหนึ่งทุ่มโทรไปหาลูกสาวป้าทิน
ขออภัยลูกชายของป้าทินลูกชายบอกว่าป้าทินยังไม่กลับบ้านเลย
ก็โอ้ยสงสัยหลงป่าซะมั้งไม่ยอมกลับบ้านหนึ่งทุ่มแล้วนะฮะ
จากนั้นก็เลยไปบอกคนที่บ้านกกตูมว่าป้าทินออกไปหาเห็ดแล้วยังไม่กลับ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยช่วยประกาศเสียงตามสายให้คนในหมู่บ้านไปออกตามหากันครับ
มีผู้ชายในหมู่บ้านนะฮะกว่าห้าสิบคนที่บ้านกกตูม
ไปเดินค้นหากันรวมทั้งนายอนามัยซึ่งเป็นพ่อของชมพู่ก็ไปค้นหาด้วยครับ
ระหว่างนี้เนี่ยนะฮะน้องสาวเองก็พยายามโทรหาป้าทินโทรหาแต่ก็ไม่ติด
ไม่มีสัญญาณหรือแบตหมดอย่างไรก็ไม่ทราบยังให้ฝากข้อความอยู่
จนผ่านไปตอนทุ่มกว่าเริ่มออกเดินค้นหากันแล้วมีนายพนม
นายพนมเป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติภูผายนบอกว่า
ได้ร่วมกันกับชาวบ้านแบ่งกำลังกันออกเป็นสองสามกลุ่มกลุ่ม
ละสองสามคนนะแล้วก็เดินกันไปเรียงแถวหน้ากระดานตะโกนเรียกกันไป
จนผ่านไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่เจอตัวป้าทินฮะนะชาวบ้านบางส่วนก็กลับออกมาจากป่าก่อน

รู้จะไปตรงไหนนะครับในในในลำห้วยนะครับปูพรมครับ หากันเยอะไหมกี่คน โอ้ประมาณห้าสิบครับรวมทั้งกกอกด้วยครับ เราเราเองจะก็คือไม่เจอร่องรอยอะไรสักอย่าง ครับไม่เจอเรียกเรียกเรียกตลอดแล้วครับเรียก ระหว่างที่เรา

ณตอนนี้คือจะหยุดการค้นหาไปก่อน
ครับแต่แต่ยังยังมาไม่หมดนะครับ
ตอนนี้ เออ ก็จะมีบางกลุ่มที่ครับ
ที่ที่หาหาลงมาตาม
ร่องน้ำนะครับ อ่าที่สัมภาษณ์เนี่ยสักวันหัวค่ำไม่เจอใช่ไหม
ทีนี้ก็เดินกันต่อจนเกือบเที่ยงคืนนะคุณ
ทีนี้มันมีสัญญาณที่ดีเพราะว่าคือชาวบ้านเขาก็เดินไปตะโกนไป
ประทินอยู่ไหนได้ยินไหมอะไรอย่างเงี้นะฮะสักพักหนึ่งมีเสียง
ผู้หญิงตะโกนตอบกลับมาวู้อย่างเงี้เหมือนเป็นการบอกว่า
ฉันอยู่ตรงนี้นะ เอออยู่ตรงนี้นะ ส่งสัญญาณใช่ไหม
ตรงไหนสักแห่งของในป่าแต่น้ำเสียงที่ฟังเหมือนอ่อนเพลียแล้ว
เหนื่อยแล้วแล้วมันมืดด้วยตะโกนมาวู้อย่างนี้นะฮะ
จนในที่สุดประมาณสักตีหนึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านไปเจอตัวป้าทินแล้วนี่ฮะ
ไปเจออยู่ที่ทัพควายคือทัพควายเนี่ยเป็นจุดที่เวลาชาวบ้านเขาออก
เอาควายออกไปเลี้ยงเนอะก็จะไปปล่อยตรงนี้ก็เรียกว่าทับควาย
ปล่อยควายหากินกินย่ากินต้นไม้อะไรก็ว่ากันไปอยู่ห่างจากบ้านกกตูมเนี่ย
ประมาณสักสามกิโลกว่านะซึ่งป้าทินก็บอกว่าโอ๊ยไปนอนรออยู่ที่ริมห้วยเนี่ย
รอคนมาช่วยตะโกนวู้วู้อยู่พักใหญ่แล้วนะชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่
เนื่องจากว่าป้าทินเองก็อ่อนเพลียเนี่ยฮะพอเจอหน้าน้องร้องไห้

ตอนหนองควายไปแล้วพอสิบแปดนาฬิกาแล้วเบิ่งเวลาแล้วลงไปนอนอยู่แต่อันหองห้วยแล้ว

จักไอ้หัวจังหลงก็เริ่มมีจักเลย
คิดคิดคิดคิดยังไงในตอนนั้นในใจเรา

แม่น่ะครู คิดว่าคิดว่าไม่รอดแล้ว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
อ่าลำห้วยเนอะ ข้างนั้นนะฮะอะพอเสร็จปั๊บเอาออกมาได้ปุ๊บเอากระพาป้า ค่ะ
ทินกลับไปส่งถึงบ้านญาติญาติก็โอ้ป้าทินคงจะหิวเนอ
ก็ทำแกงเห็ดไข่เจียวอะไรไปให้กินกันจะได้มีแรงกันไป
พอทานเสร็จก็อาบน้ำกันไปนะแล้วก็พักผ่อนทุกคน
โล่งอกโล่งใจเพราะว่าเออก็เจอตัวแล้ว
ไม่อยากจะให้มีเรื่องราวไปซ้ำซ้อนกับเรื่องของน้องชมพู่ไง
นะครับก็เป็นอันเจอตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ